มาดูเรื่องราวเตือนภัยใกล้ตัวกันหน่อยนะคะ คุณสุภาพสตรี
หลาย ๆ คนชอบสะพายกระเป๋าด้านข้าง
แต่ต้องระวังอันตรายเรื่องของภัยล้วงกระเป๋า

ล่าสุดเกิดขึ้นที่ห้างชื่อดังย่านลาดพร้าวเนี่ยนะคะ
ผู้เสียหายถูกล้วงเอาโทรศัพท์ไปค่ะ
กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพได้อย่างชัดเจนเลยนะคะเนี่ยแหละค่ะภาพเหตุการณ์
สำหรับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ร้านขายเสื้อผ้าชื่อดัง
ภายในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งย่านลาดพร้าว หลังนางสาวนัทซึ่งเป็นผู้เสียหาย
ไปเดินดูสินค้าแต่ช่วงเวลาดังกล่าวถูกคนร้ายซึ่งเป็นหญิงสาวสวมเสื้อสีเขียวอมฟ้า
เมื่อสักครู่นี้นะคะก่อเหตุล้วงโทรศัพท์มือถือที่เธอใส่เอาไว้ในกระเป๋าสะพายด้านข้าง
ก่อนที่คนร้ายจะส่งโทรศัพท์มือถือให้กับเพื่อนร่วมทีมที่มาด้วยกัน
ซึ่งสะพายกระเป๋าด้านหน้าแล้วก็เดินออกจากร้านไปเลยค่ะ
ผู้เสียหายไม่ทันรู้ตัวนะคะ นางสาวนัทผู้เสียหายบอกว่าสาเหตุที่เพิ่งนำรายละเอียดมาโพสต์ในโลกโซเชียลก็เพราะว่า
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่งอนุมัติหมายจับสองคนร้ายรายนี้
ขณะที่เธอเดินดูสินค้าอยู่ กลับถูกหญิงสาวในภาพเบียด
จากนั้นก็ล้วงเอาโทรศัพท์ไปนะคะ
เธอก็หันหน้าไปมองด้วยความโมโหค่ะแต่ว่าก็เนี่ยแหละค่ะ
โดน คนร้ายเอาไปซะแล้วนะคะก็เลยไปขอตรวจสอบกล้องวงจรปิดภายในร้าน
กระทั่งพบว่าถูกล้วงไปจริงๆจากนั้นก็ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจนครบาลพหลโยธิน
ขอทางห้างให้ตรวจสอบกล้องมุมอื่นๆจนกระทั่งได้ภาพหนึ่งในสองคนร้ายเห็นหน้าชัดเจนเลยค่ะ
ผู้เสียหายบอกด้วยว่าหลังจากที่โพสต์คลิปออกไปมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งร่วมแชร์ประสบการณ์
อ้างบอกว่าเคยเจอเหตุการณ์นี้กับตัวเองเมื่อสี่ปีที่แล้ว
จำได้ว่าเป็นคนร้ายคนเดียวกันตอนนั้นผู้เสียหายไม่ได้เอาเรื่อง
เพราะว่าคนร้ายหญิงสาวรายนี้อ้างว่าจะนำเงินไปเลี้ยงลูก
และยังสัญญาว่าจะกลับตัวทำอาชีพสุจริต
แต่ดูสิคะเวลาผ่านไปก็ยังคงก่อเหตุในลักษณะเดิมนะคะ
ด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลพหลโยธินบอกว่า
ตอนนี้ได้ออกหมายจับมิจฉาชีพตามภาพวงจรปิดแล้วค่ะ
คาดว่าเหตุการณ์นี้คนร้ายมากันทั้งหมดสองคน
อย่างไรก็ตามก็เตือนประชาชนให้ระมัดระวังทรัพย์สินมีค่าด้วย
ที่ผ่านมามีผู้เสียหายถูกล้วงกระเป๋าเข้ามาแจ้งความอยู่บ่อยครั้ง
ครั้งนี้ยังโชคดีที่กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพเอาไว้ได้
เดี๋ยวก็คงจะเร่งดำเนินการ จับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีต่อไป
คือปัจจุบันเราไม่สามารถจะมองได้เลยว่าใครเป็นมิจฉาชีพ

คือถ้าสะพายกระเป๋าก็เอาไว้ข้างหน้า
ต่อให้เป็นกระเป๋าแบบสะพายข้าง ก็ ค่ะ

คุณพลอยพิมรจิตผู้ประกาศข่าวบันเทิงบอกเสมอเลยค่ะว่า
ต่อให้กระเป๋าดีแค่ไหนถ้าไม่มีซิปจะไม่ใช้
อันนี้เขาแค่เบียดใช่ไหมฮะแล้วก็หยิบไป
ล้วงเลยมันเร็วมากเลยนะคะ